คุณผู้ชมพูดถึงคำว่าไม่ตรงปกเนี่ย
คำนี้นี่คือสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงเนี่ย

แล้วไม่รู้ใครไปเอารูปโปรไฟล์ไม่หล่อเนี่ย

เครื่องตรงลากเสียงเนี่ยมันดูไม่จริงใจตรงนี้แหละ

ใจตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะ วงทั้งตัว

อลังการ เรือต้องมาเต็มใช่ไหมคะงานต้องยิ่งใหญ่
ขนาดว่ารัฐมนตรีช่วยหมอตีคุณสาธิตปิตุเตชะไปเป็นประธานเปิด

ไม่ตรงปกค่ะงานนี้ไม่เชื่อดูนะคะ ไหน ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่คือผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาคอยดูแลในเรื่องของ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ หนึ่งนะครับ เราเป็นหนึ่งในห้าก็คือ ตอนนี้ค่ะ และสำหรับงานในครั้งนี้ นี่ค่ะ พี่พี่ดูสิ คืออย่านับ

ที่มานั่งง่ายกว่า คนที่มาร่วมงานเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะ
น่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องของโควิดโอมิคอนเท่าไหร่ไหมคะ

แล้วดูสิคะเวทียิ่งใหญ่อลังการอลังก้ามากเลยอะค่ะ

ระดับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขไปเปิดงาน
ไปเป็นประธานในการเปิดงาน

หอยกับปูมาฟังนี่เป็นอีกคนหนึ่งคุยกับปูได้เหรอ

ค่ะนะคะเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ

เพราะว่าจังหวัดระยองเป็นหนึ่งในห้าแห่งที่จัดขึ้น
โดยความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว

จัดที่ชายหาดแหลมเจริญ
จัดชายหาดบรรยากาศมันจะควรแบบอื้อหือ

ขนาดว่าผู้จัดงานนี้เขาอำนวยความสะดวกแบบสุดเลยนะ
คือใครที่จะมาเข้างานเนี่ยนะ

แต่ก็ยังมีคนมางานบางตาแบบนี้นะคะ
น่าจะเป็นเพราะว่าหลายคนกังวลเรื่องของโควิดโอมิครอน
กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วตอนนี้
แต่บางคนมองทะลุไปถึงเรื่องการเมือง

ฐานเสียงพักประชาธิปัตย์ในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ย

สั่นคลอนเหมือนกันเหรอ เออเรามองแบบนั้นก็มองได้เหมือนกัน สั่นคลอนหรือเปล่า